คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้มีเหตุสยองขวัญเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ชายวัยเจ็ดสิบปีคนนึงตัดสินใจใช้ค้อนนะคะ
ทุบหัวสาววัยสามสิบเจ็ดกระหน่ำทุบทุบทุบจนเธอเสียชีวิต

ว่าจ้างตุ๊กบอกว่าช่วยเอาของชิ้นหนึ่งไปทิ้งให้ที

แต่คนขับรถตุ๊กฉลาดมากเขาบอกว่าโอ้โหดูทรงแบบเนี้ย

ให้คนใกล้ชิดแจ้งตำรวจติดตาม
สุดท้ายเจอเป็นศพจริง
เกิดอะไรขึ้นแล้วผู้ตายกับคนก่อเหตุมีความสัมพันธ์กันยังไง
ติดตามจากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ กล้องวงจรปิดใกล้กับอาคารห้องเช่าย่านถนนรองเมืองเขตปทุมวัน
กรุงเทพ บันทึกภาพช่วงเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีขณะนางสาวเกศสุดาผู้ตายนั่งโดยสารรถแท็กซี่สีเหลืองมาส่งหน้าห้องเช่า
เมื่อลงจากรถเธอได้จ่ายค่าแท็กซี่ก่อนเดินขึ้นห้องเช่าไป
นี่เป็นภาพสุดท้ายของนางสาวเกรดสุดาผู้ตาย
ก่อนถูกนายเชยคนขับแท็กซี่ก่อเหตุ

เสียชีวิตขาห้องพักในช่วงบ่ายวันเดียวกัน
ต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
กล้องวงจรปิดจับภาพขณะในเชยลงมาจากห้องเช่า

เดินไปที่รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองซึ่งเป็นรถของเขาเอง
โดยเป็นช่วงที่ถูกคนขับรถสามล้อปฏิเสธไม่ขึ้นไปช่วยขนร่าง
หลังรู้ว่าเป็นศพโดยมีการพูดคุยกับคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ผ่านไปมา
ไม่นานเขาก็ขับรถแท็กซี่คันนั้นออกตัวไปอย่างเร่งรีบ
เพื่อไปรับคนที่ว่าจ้างให้มาช่วยขนศพ
แต่เมื่อขับรถกลับมาเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้ารวบตัวทันที
ในเชยดัดทุยาวัฒน์อายุ เจ็ดสิบ ปีคนขับรถแท็กซี่สารภาพ

ขณะเกิดเหตุได้ทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
บันดาลโทษะใช้ค้อนตีศีรษะผู้ตายจนเสียชีวิตและอำพลังศพ
จากนั้นได้ว่าจ้างคนขับรถสามล้อให้ช่วยขนศพไปทิ้ง

แต่คนขับรถสามล้อไม่เชื่อและไม่ช่วยขนย้าย
ตัวเองจึงหาทางออกไปรับคนมาขอให้ช่วยค้น
ก่อนนำค้อนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งที่คลองใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ขณะที่นางสาวดารุณีคนหารอายุห้าสิบสามปีแม่ของผู้ตาย
ทันทีที่เห็นศพลูกสาวเกิดอาการเป็นลมหมดสติ
ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของพี่น้องที่ต่างเศร้าใจ
หลังนางสาวเกรดสุดาถูกฆาตกรรมอำพราง
วันนี้ผู้เป็นแม่เปิดใจยอมรับและเชื่อว่า
ลูกสาวถูกฆาตกรรมอำพรางเหตุเพราะนายเชยเคยมาบอกว่า

แต่ไม่คิดว่านายเชยจะมาก่อเหตุฆ่าลูกสาวตัวเอง
เขาบอกอยู่ห้องนั้นห้องนี้ตรงนั้นตรงนี้ผมรู้ไปกับผม

เพราะเราชีวิตเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ก็ให้เขาทำไปตามไอ้นี่เขา
เราก็ไม่อยากจะไอ้นี่อะไรแล้วล่ะ
เพราะคนมันก็เสียไปแล้ว

โกรธแค้นไปมันก็ไม่ได้มีอะไร
ก็ถือว่าเขาหมดกรรมหมดเวร
เหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้
ตำรวจสนปทุมวันเข้าตรวจสอบ
ภายในห้องเช่าย่านถนนรองเมือง
ทราบจากผู้เช่าข้างห้องที่พบศพ

หลังมีชาวบ้านโทรมาแจ้งว่า

โดยมีคนขับรถสำล้อที่อยู่ในอาการ
ตื่นตระหนกแจ้งให้ชาวบ้านแถวนั้นทราบ ตกใจทำไม่ถูกเลยพอยกขึ้นเป็นขาคนแล้วผมก็ ลงมาเลยครับ ครับ ไม่พูด กลัวกลัวครับ กลัวกลัวเขารู้ ก็เราก็ไม่พูดไม่จา เพราะว่ากลัวเขารู้ กลัวเขาทำร้ายไหมถ้าเกิด ก็ก็คิดอยู่ครับ
สอบสวนทั้งคนขับรถสามล้อและชายที่ถูกว่าจ้างให้มาช่วยขนศพ
ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอำพราง
จึงไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนในเชยผู้ต้องหาพนักงานสอบสวนไปขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้
ฝากขังไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน